คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวช็อกวงการข่าวนี้นะคะ
ตกอกตกใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านักร้องดังคนนี้นะคะ
พี่มมกระจายเจ้าของเพลงดังเพียงเธอหลับตา
ป่วยติดโควิดอยู่แล้วก็มีภาพนอนแบบป่วยแบบหนักละมากเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราย้อนไปฟังเพลงนี้กันก่อนนะคะ
เพื่อเป็นการระลึกว่าให้จะจำได้ว่านี่คือพี่มมกระจายค่ะ
โอ้เป็นไงคะเพลงนี้เพียงเธอหลับตาเชื่อว่าแฟนยุค
เก้าศูนย์ใช่นะคะต้องรู้จักเพลงนี้กันทุกคนค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพี่มมกระจายหรือว่าคุณธนพัฒน์สัวเกษมนั่นเองนะคะ
ได้โพสต์ภาพนักร้องดังคุณผู้ชม
ขณะกำลังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ภาพนี้เลยค่ะพร้อมข้อความบอกว่า
เดตอาการพี่มอนะคะก็คือภรรยาเป็นคนโพสต์เนี่ยคุณผู้ชม
วันที่แปดยังคงต้องใช้ออกซิเจนนะคะ
แรงดันสูงอยู่เพราะเชื้อกินปอดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า
ค่าการอักเสบดีขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าออกซิเจนในเลือดยังต่ำมาก
ห้ามลุกจากเตียงนะคะแล้วก็ขับถ่ายทุกสิ่งก็คือบนเตียงนั่นแหละค่ะ

หลังจากนั้นนะคะก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายค่ะ
โดยรายละเอียดนะคะพี่มกระจายเนี่ยติดเชื้อโควิดนะคะ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
คือในช่วงสายที่ผ่านมานะคะทีมข่าวของเราก็พยายามโทรไป
แต่ก็ทราบว่าภรรยาก็คงกำลังยุ่งอยู่กับการดูแลนะคะพี่มมกระจายนั่นเองนะคะ
ส่วนเพื่อนในวงการเพลงยุคนั้นเนี่ยค่ะก็เป็นห่วงมากนะคะ
ก็ได้ยินข่าวพร้อมกับพวกเรานี่แหละก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะคะ
ก็บันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้พี่มอด้วยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวอัปเดตต่างเดี๋ยวติดตามกับเราได้ค่ะ
ก็ถ้ารู้ข่าวไงเดี๋ยวรีบบอกทันทีเลยค่ะ
เห็นข่าวนี้แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะกาดอย่าตกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็มีความป่วยขึ้นพุ่งขึ้นสูงอยู่ทุกวันเลยนะคะ